บริเวณสี่แยกตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสงคราม
รถเก๋งซิ่งชนรถจักรยานยนต์

เอาเรื่องนี้มาเตือนภัยติดตามในช่วงตลอดพาแปด
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้นะคะอย่างที่เห็นล่ะค่ะเป็นอุบั
รถเก๋งสีขาวนะคะ
แล้วพุ่งชนรถจักรยานยนต์เข้าแบบจังเลยอะ

เหตุเกิดที่บริเวณสี่แยกตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ

สภาพด้านหน้าซ้ายพังเสียหาย
ใกล้ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์นะคะสีดำพังเสียหายนะคะ

มีแผลแตกช่วงคิ้วแล้วก็ขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ
ทีมกู้ภัยรีบพาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าค่ะ

เพื่อนคนเจ็บเล่าให้ฟังว่าเขากับเด็กชายอาทิตย์เนี่ย
น้องคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคัน
มุ่งหน้าจะไปตลาดแม่กรอง

จังหวะที่สัญญาณไฟเขียวเนี่ย
คือต้องบอกว่าฝั่งที่รถเก่งมามันเป็นไฟแดงพอดี
แล้วเขาคงจะเร่งความเร็วเพื่อจะให้พ้น

ก่ กำลังจะเป็นไฟแดง ใช่
แล้วฝั่งนี้เป็นจังหวะไฟเขียวกำลังออกตัวพอดี

มันก็เลยทำให้รถที่เขามาจากเนี่ย

ชนรถของเด็กชายอาทิตย์อย่างแรงได้รับบาดเจ็บนะคะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาค่ะ

นางสาวอาภาษิริไทยรักอายุสามสิบปี
ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะคะ

สำหรับโทษเนี่ยนะเรื่องของการขับขี่โดยประมาท
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ฝากเตือนไว้สี่แยกอะ

ก็ต้องรอก่อน รอให้ ใช่ ไม่ใช่เขียวปุ๊บคุณออกเลยคุณไม่ได้ไปแข่งรถไม่ใช่แบบเอาโหสัญญาณสาม สอง หนึ่งแล้วไป